ไปที่โรงพยาบาลพุทธชินราชนะครับ
เพราะว่ามีดราม่าเกิดขึ้นหลังจากที่มีลูกสาวพาคุณพ่อไปหาหมอ
คุณพ่อไม่สบายแล้วก็ไปขอรถเข็นจากเวรเปรย์

ก็เลยออกมาโพสต์ร้องเรียนแบบนี้
ล่าสุดโรงพยาบาลก็ชี้แจงแล้วด้วยนะครับแต่ว่ามาดูกันก่อน
เพราะว่ามีเพจดังหลายเพจนำเรื่องราวนี้ของผู้ใช้เฟซบุ๊คคนหนึ่ง
ซึ่งเป็นลูกสาวของคนไข้โพสต์ภาพและข้อความ
พฤติกรรมของพนักงานเวรเปรย์โรงพยาบาลพุทธชินราชจังหวัดพิศนุโลก
นั่งเล่นเกมเล่นโทรศัพท์มือถือบนรถเข็นของผู้ป่วย
โดยผู้โพสต์รายนี้ออกปากขอรถเข็นกับพนักงานแต่ได้คำตอบกลับมาว่า
เลือกเอาเองเลย ไม่สนใจจะให้บริการผู้ป่วยเลยแม้แต่น้อยเนี่ยครับ
เห็นชัดเจน สบายอก สบายใจนั่งแบบ นอน เลยก็ได้มั้งคะ
อืมกลับบ้านนอนดีกว่าไหมหรือยังไงนะฮะ
ผู้สื่อข่าวก็ติดต่อไปยังผู้โพสต์ซึ่งเป็นลูกสาวของคนป่วยบอกว่า
ตอนห้าทุ่มของวันที่ยี่สิบเจ็ดพฤษภาคมเธอกับสามีพาคุณพ่อที่มีอาการป่วยด้วยโรคประจำตัว
ไปส่งโรงพยาบาลเนื่องจากว่ามีอาการกำเริบ
พอไปถึงโรงพยาบาลก็แจ้งกับพนักงานเปรย์ที่นั่งเล่นโทรศัพท์มือถือว่า
ขอเปรย์หน่อยแต่พนักงานบอกมีเปรย์ตั้งหลายอันเลือกเอาเลย
แล้วก็นั่งเล่นมือถือต่อโดยที่ไม่สนใจคนป่วยเลยนะครับ
สามีก็ต้องอุ้มคุณพ่อขึ้นเปรย์เอง
จากนั้นพนักงานหญิงคนหนึ่งเข้ามาช่วยเข็นเข้าห้องฉุกเฉิน
เธอก็เลยถ่ายคลิปพนักงานที่นั่งอยู่ตรงนี้เป็นหลักฐานแล้วก็
โพสต์ลงซะเลยเอาให้เห็นพฤติกรรมไปเลยนะครับ
ล่าสุดเมื่อวานรองภูมิในการโรงพยาบาลพุทธชินราช
เรียกเธอไปพบพร้อมกับไปเจอกับหัวหน้าพนักงานเปรย์
แล้วก็แจ้งให้ทราบว่าโรงพยาบาลได้ลงโทษพนักงานทั้งสามคนนั้นแล้ว
ด้วยการว่ากล่าวตักเตือนแล้วก็ห้ามเล่นโทรศัพท์มือถือขณะปฏิบัติหน้าที่อีก
โดยจะตรวจสอบพฤติกรรมอย่างเข้มงวดสามเดือนนับจากนี้ไป
ถ้าเจอทำอีกซ้ำจะลงโทษตามระเบียบต่อไป
นอกจากนี้ทางโรงพยาบาลก็ยังให้คำรับรองว่าจะดูแลคุณพ่อที่ป่วยอย่างดีที่สุดนะครับ
อย่างไรก็ตามเธอบอกว่าอยากให้โรงพยาบาลเนี่ยชี้แจงอย่างเป็นทางการมากกว่า
หากเป็นไปได้แถลงข่าวกับสื่อไปเลยไม่ใช่เรียกไปคุยเฉยเงียบไม่ได้
นะครับ หลังจากนั้นโรงพยาบาลออกหนังสือชี้แจงระบุข้อเท็จจริงบอกว่า
พนักงานเปรย์ที่ถูกร้องเรียนนั้นเป็นลูกจ้างบริษัทภายนอกที่เป็นอัลซอร์สนะฮะจ้างเข้ามา
มีหน้าที่รับส่งผู้ป่วยในหอผู้ป่วยหรือส่งทำหัตถกรรมต่างในโรงพยาบาล
ซึ่งพนักงานที่ถูกร้องเรียนทั้งหมดยอมรับว่าใช้โทรศัพท์มือถือจริงในตอนนั้น
เพราะในขณะนั้นไม่ได้มีภารกิจในการรับส่งผู้ป่วยก็นั่งเล่นโทรศัพท์รอสับเปลี่ยนเวรอยู่
โดยเมื่อญาติผู้ป่วยนำผู้ป่วยมาถึงโรงพยาบาลก็มีการเรียกขอเปรย์จริง
เพื่อรับผู้ป่วยจึงได้ตอบกลับไปว่าใช้รถอะไรก็หยิบไปได้เลยนะฮะ
โดยไม่ได้หันไปมองแล้วก็ไม่ได้ดูแลญาติผู้ป่วยเลยนะครับจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
โรงพยาบาลก็มีการตักเตือนไปแล้วนะครับทั้งวาจาแล้วก็เป็นลายลักษณอักษรกับพนักงานทั้งสามคน
เนื่องจากเป็นความประพฤติที่ไม่เรียบร้อยไม่ตั้งใจในการปฏิบัติหน้าที่
ซึ่งหากเกิดขึ้นอีกก็จะลงโทษตามสมควรแก่กรณีว่าไปตามเรื่องราวที่มันเกิดขึ้น
ก็ต้องฝากนะคนทำงานในโรงพยาบาลก็ต้องมีจิตใจให้บริการผู้ป่วยนะครับ
ว่าคนป่วยเขาต้องการความช่วยเหลือแน่นอนเขาถึงไปโรงพยาบาล